มีคนบาดเจ็บแล้วคนบาดเจ็บคือคุณตา

แล้วมีคนร้ายเข้ามาขโมยของในบ้าน
จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ตากลับมาที่บ้านพอดี
พอคนร้ายเจอเอาไม้ตีพริกเอาสาก
ฟาดคุณตาจนโอ้โหหัวแตกหน้าปูดไปหมดเลยค่ะ

ต้องรีบไปประถมพยาบาลคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปีคนนี้ก่อน
เห็นไหมที่ย้อมสีเนี่ยเลือดทั้งนั้นนะคุณผู้ชม
นี่เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
ปปฐมพยาบาลคุณตาสมปองแซ่เย่าอายุเจ็ดสิบสี่ปี
อยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่สัตหีบชนบุรีนั่นแหละ
โอ้โห เจ็ดสิบสี่แล้วอะ
โดนสากที่เป็นสากไม้ตีหน้าตีหัวแบบนี้
นี่คืออาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
แล้วตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนะนะก็เจอรองเท้าผ้าใบสีน้ำตาลคู่หนึ่ง
เจอพวกประแจเครื่องมือช่าง
กันไกลกระป๋องแป้งเด็กของกลางทั้งหมดนี่แหละค่ะ
ที่คนร้ายเนี่ยขโมยมาขโมยออกจากบ้าน
แล้วก็มาทิ้งเอาไว้ตรงพงหญ้าริมถนน
ทีนี้คุณผู้ชมอยากให้ฟัง
ฟังคุณตาสมปองเล่าหน่อยซิ
เมื่อตอนตีห้าครึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปไปตลาด
จังหวะนั้นน่ะทำไมถึงย้อนกลับมา
แล้วมาเจอคนร้ายมันทำอะไรคุณตาบ้างคะ
ครับ น้ำมันหมด แล้วผมเดินกลับมานี้
ครับ แล้วมัน คน ถามว่า
ออกมา เขาเข้าไปในบ้านแล้วเหรอครับ
คือตามมาเห็นโจรเข้าไปในบ้าน

โอ้โหคุณตาก็เจ็บอะนะ
คือตอนที่ออกไปตลาดแล้วน้ำมันรถหมดไง
ตาก็เลยต้องเข็นกลับมาที่บ้านแล้วมาเจอว่าประตูเปิดอยู่

พอถามไปเท่านั้นแหละมาทำอะไร

แล้วตาตาจำอะไรได้บ้างอะ
ก็จำได้ว่ามันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเก่าหน่อย
สีดำไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นอะไร

ห้าแปดเจ็ดหนึ่ง อันนี้คือเลขที่คุณตาจำได้นะ
แต่หมวดอักษรหรือจังหวัดอะไรเนี่ยจำไม่ได้จริง

นี่แหละค่ะก็มุ่งหน้าไปทางถนนสุขุมวิทย์
ส่วนทรัพย์สินที่คนร้ายขโมยเนี่ยคือเขาไม่ได้หยิบไป
โอ้ยหลังจากประถมพยาบาลคุณตาเสร็จนะ
ก็ส่งโรงพยาบาลเอาคุณตาส่งโรงพยาบาลสัตหีบก่อน
หลังจากออกโรงพยาบาลญาติบอกว่าเดี๋ยวต้องพาคุณตาเนี่ย

ที่อยู่ในพื้นที่คงดักซุ่มรอไง
ว่าเอ๊ะบ้านไหนคนแก่อยู่ละหนึ่ง
แล้วคนแก่ออกไปนอกบ้านด้วยสอง

สวนทางกันแล้วอุปกรณ์ที่ไปเจอเนี่ย
ประแจเครื่องมือช่างเอ่ยกระป๋องแป้งเด็กเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนก่อเหตุเนี่ย

หรือเป็นจอมโจรเจ้าสำอาง
เอากระป๋องแป้งเด็กเอามาทำไมถูกไหมฮะขอให้จับให้ได้

ดูนี่สากที่เอามาฟาดคุณตาค่ะ